เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีรวบไอ้โหด
ฆ่าชิงทรัพย์พ่อเท่าวัย เจ็ดสิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คนร้ายนะคะบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่มีการเปิดเป็นร้านขายของชำ
จากนั้นมีการลงมือสุดเหี้ยมโหดนะคะ มีการฆ่าพ่อเฒ่าวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
ตายต่อหน้าเมียที่ป่วยติดเตียงเพื่อที่จะชิงรถกระบะแล้วก็มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แต่ท้ายที่สุดสามารถรวบตัวเขาเอาไว้ได้ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.อูทองจังหวัดสุพรรณบุรีรับแจ้งเหตุฆ่าชิงทรัพย์ภายในบ้าน
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำในอำเภออูทองที่นั่นพบศพนายสมชัยกล้าหาญ
วัยเจ็ดสิบสี่ปีนอนตายจมกองเลือดสภาพถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ
หน้าอกและท้องรวมแปดแผลใกล้กันพบท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่
ข้าวของถูกรื้อกระจัดกระจายจึงทำบันทึกไว้ ทรัพย์สินภายในบ้าน
ประกอบด้วยรถโตโยต้าวีโก้และรถจักรยานยนต์พระเครื่อง
เงินสดหนึ่งหมื่นหายไปไม่เว้นแม้แต่ของในตู้แช่
ก็ถูกคนร้ายขนไปหมดแต่ที่สะเทือนใจยิ่งกว่านั้น
คือศพของผู้ตายนอนเป็นร่างอันไร้วิญญาณอยู่ข้างภรรยาวัยเจ็ดสิบ
ที่ป่วยติดเตียงและเห็นเหตุการณ์ในทุกอิริยาบท
พัทธิราลูกสาวคนตายและเป็นคนแจ้งความบอกปกติพ่อกับแม่จะอยู่ร้านกันสองคน
ตนแวะมาเยี่ยมจึงพบพ่อถูกฆ่างานนี้เธอสงสัยเป็นฝีมือของ
นายเกรียงไกรวงบุตรหรือกองวัยสามสิบห้าที่เคยเข้ามาขโมยของเมื่อสามสัปดาห์ก่อน
พี่เชื่อว่าเป็นคนเดิม เชื่อว่าเป็นคนเดิมเพราะว่าเขา
เขาเป็นคนแก่ที่แข็งแรงสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว
แล้วก็อารมณ์ดีไม่เคยทะเลาะกับใคร นอกจากเรื่องที่เขามีปัญหาเรื่องรักทรัพย์เนี่ย
ทีมสืบแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเห็นภาพคนร้ายคล้ายนายกอง
ถือไม้บุกเข้ามาในบ้านกลางดึกก่อนหายเข้าไปในนั้นเพื่อฆาตกรรมเหยื่อ
พยานหลักฐานพุ่งเป้าไปที่นายกองตำรวจจึงวางแผนล่อซื้อรถกระบะ

ปีนเข้าไปในบ้านช่วงตีหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม

แต่ถ้าว่านายสมชัยตื่นมาเจอจึงเกิดการต่อสู้กัน
และใช้ท่อนอ้อยที่เตรียมมาตีนายสมชัยจนแน่นิ่ง

แล้วกลับมาขนทรัพย์สินขึ้นรถกระบะขับหลบหนี
ตำรวจตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายกอง
เคยต้องโทษคดียาเสพติด
ก่อนจะมาก่อเหตุสยองฆ่าชิงทรัพย์คนชรา
ต่อหน้าภรรยาที่ป่วยติดเตียง

ชิงทรัพย์ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รับโทษทันไปตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน